มาต่อกันเรื่องที่ยังเกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่นะคะ
เมื่อวานนี้นำเสนอข่าวไปที่เป็นนักเรียนเขียนลายมือโอ้อ่านค่อนข้างยากนะคะ
แล้วก็มีคุณครูเนี่ยเขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างว่าครูขอตายดีกว่าลายมือแบบนี้นะคะ
ก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็แนะนำว่าเด็กนะคะก็ควรที่จะมีการส่งเสริมให้เรียนรู้แบบถูกต้องนะคะ
แพทย์หญิงพันธิมลวิปุลากรค่ะโฆษกกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยถึงการโพสต์ภาพลายมือเด็กนักเรียนที่ตวัดจนครูอ่านไม่ออกลงในสื่อโซเชียล
พร้อมข้อความระบุบอกว่าครูขอตายดีกว่า
บอกว่าถ้าเคสนี้เนี่ยครูผู้สอนเป็นคนโพสต์

ยิ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมตามหลักจัญญาบันวิชาชีพนะคะ
โดยเฉพาะกับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้
ซึ่งควรจะได้รับการดูแลจากครูเป็นพิเศษ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่คนดราม่ากันนะคะ
ก็มักแสดงออกมาในลักษณะความผิดปกติทางด้านการอ่านค่ะ
การเขียนการสะกดคำแล้วก็การคำนวณนะคะ
เนื่องจากเด็กที่ป่วยเป็นโรคนี้
จะมีวงจรการทำงานของสมองผิดปกติ
สมองบางส่วนอยู่ผิดที่
ทำให้มีปัญหาด้านการเรียนค่ะ
ซึ่งถ้าเด็กกลุ่มนี้ได้รับคำแนะนำ
รวมถึงการจัดรูปแบบการเรียนการสอนเฉพาะทาง
จะส่งเสริมให้มีพัฒนาการด้านสติปัญญา
ที่ดีมากกว่าคนปกติทั่วไปด้วย
ถ้าได้ส่งเสริมการเรียนที่ถูกต้อง

โดยเฉพาะในระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง แล้วก็

ที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้
อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตามวัย
ทั้งที่มีระดับสติปัญญาปกติ
หรือสูงกว่าปกติได้ในบางคน
แต่ว่าก็สามารถรักษาให้มีอาการดีขึ้นได้ตามลำดับ

ควรจัดทำแผนการเรียนเฉพาะบุคคล
เพื่อเพิ่มทักษะแก้ไขในความบกพร่องของเด็ก
รวมถึงการให้กำลังใจสม่ำเสมอถ้าเด็กทำผิดนะคะ
จริงเรื่องนี้ดราม่าขึ้นมานิดหน่อยด้วย
เพราะว่าหลายคนก็มองว่าเด็กสมัยนี้ใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตกันเยอะขึ้น

แต่จริงเป็นโรคที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
แต่ว่าน้องถ้ามีโอกาสก็ยังใช้ปากกายังเขียนอะไรกันได้อยู่

เพราะว่ายังไงลายมือก็เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนเอาไว้
สมัยเราสมัยเด็กต้องฝึกคัดลายมือ
ต้องลายมือสวย ใช่ คัดตั้งแต่อนุบาลเลยนะ
แล้วการเขียนบางครั้งมันได้แบบอรรถรสมากกว่าได้ความเป็นตัวเรา

ใช่ค่ะมันได้ถ่ายทอดความคิดตรงจากสมองไปสู่ปลายปากกา

มีเราคนเดียวลายมือลายเซ็นมันคือของเราเอง